ช่วงนี้ติดตามการเมืองที่เข้มข้นกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยคุณสุภาพคลิกขจายจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง
กับเรื่องของบรรยากาศความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่เกิดขึ้น
ก็มีการวิภาควิจารณ์ถึงกระบวนการที่มันทำให้ฝ่ายการเมืองนั้นมีความไม่เท่าเทียมกัน
เป็นอย่างไรไปฟังพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยครับ

เหลือเวลาอีก สองสาม วันก็สิ้นเดือนกรกฎา
แปลว่าถ้านับจากนี้ไปจนกว่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสอง

มีเวลาอีกเจ็ดเดือนเท่านั้นครับ
เวลาอีกเจ็ดเดือนสำหรับที่จะเข้าสู่โหมดของการเตรียมการเลือกตั้งนั้น

คนที่อยู่ในวงแวดวงการเมือง

คนที่เป็นหัวหน้าพักเป็นกรรมการพัก
เขารู้ครับว่าเวลาเจ็ดเดือนสำหรับการเตรียมการอะไรต่อมิอะไรนั้นเนี่ยไม่นาน
เรียกได้ว่ากระชั้นชิดด้วยซ้ำไป
แต่ว่าภาพที่เราเห็นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา

นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสช.
นำคอลโลมอ ลงเลือกตั้ง

ซึ่งคนเขาก็มองว่าระยะหลังลีลาท่าทีของนายก

ในเรื่องเสมือนกับว่าเป็นลีลาของนักการเมือง
วกกับอีกภาพสองภาพก็คือ

เดินสายหาพันธมิตร
มาร่วมทำงานการการเมือง
แล้วก็ชัดเจนว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
อีกภาพหนึ่งก็คือภาพของ
พรรคการเมืองหลายพรรคที่ตั้งขึ้น ก็มีความเคลื่อนไหว และแสดงท่าทีชัดเจนว่า
หนุนผลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี

มีภาพเล็กซ้อนกันอยู่สองสามภาพ

เป็นภาพของการเรียกร้องจากพักการเมืองใหญ่สองสามพัก
โดยเฉพาะพักประชาธิปัตย์และพักเพื่อไทย
เรียกร้องให้ปลดล็อกทางการเมือง
เขาจะได้ทำกิจกรรมต่าง

จะได้ประชุมกรรมการ

และตำแหน่งต่างในพัก

เอาภาพสองภาพนี้ซ้อนกัน

เดินหน้าทำอะไรต่อมีอะไรได้ตั้งเยอะแยะ

สิ่งที่ผ่อนปลนออกมานั้นเป็นยังไงบ้าง
ลำพังการเรียกร้องของ

คุณนิพิษคุณวิรัติจากประชาธิปัตย

แต่ที่ไม่ธรรมดาและควรจะระวังก็คือว่า

เห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันว่า

พักเก่าไม่ได้รับความยุติธรรม
แต่พักใหม่ที่เคลื่อนไหว

ซึ่งเขาจับตาดูกันอยู่เวลานี้

จะมีความยุติธรรมมากน้อยแค่ไหน
ถ้าต่างชาติเขาเชื่อ

กับพักการเมืองที่ชนะการเลือกตั้ง

จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่ง
ถ้ามีคนกังขาว่า

การเลือกตั้งที่ไม่สุจริตยุติธรรม

ถ้ามันมีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้น

อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด

สภาที่มาจากการเลือกตั้ง

ไม่มีใครกลัวใครกันหรอกครับ

ถ้ามั่นใจว่าชนะแล้ว

ถ้ามั่นใจว่าชนะได้

ถ้ามั่นใจว่าจะชนะได้

เพราะถ้าโกง

ให้ผลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายก
ผมว่าแก้มัดเขาเถอะครับ

ว่าเขาต้องการจะทำกิจกรรม

เขาจะได้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมได้

มาถึงจุดนี้ชนะแล้ว

เขาก็ง่อยเปรี้ยเสียขาไปเยอะ
ฉะนั้นแก้มัดให้เขา
ได้ทำกิจกรรมทางการเมืองได้

และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามดูก็คือว่า

แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะปฏิบัติ

งานของกรกตชุดเก่าตอนนี้
กำลังถูกจับตามองอยู่ว่า

แล้วก็ไปบอกให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ว่าเขาควรจะทำอะไรได้บ้าง

จะเป็นการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
ที่คนกำลังจับตาดูมาก

บริสุทธิ์ยุติธรรมแค่ไหน

การเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตย
จะถูกจับตามองมากทุกครั้ง

กรกตชุดใหม่ก็คงเข้ามาทำหน้าที่

คอสชและรัฐบาลคอสช.

ต้องมีคนคอยจับตาดูว่า
กรกตจะมีอำนาจเด็ดขาด

มีความตรงไปตรงมามากน้อยแค่ไหน

มีอำนาจมากกว่ากรกตชุดก่อน

มาจัดการเรื่องพักการเมืองขี้โกง

ถ้าใช้กับอีกฝ่ายหนึ่งเต็มที่

อำนาจที่ว่านั้นก็มีปัญหา

แต่ว่าตอนนี้

คนก็เริ่มมองเห็นว่าอะไรเป็นอะไร

อย่าให้เขาโหกรรมการครับ

ถ้าเขาไม่เชื่อถือกรรมการ

นี่คือขีดเส้นใต้การเมือง